ไม่น้อยนะครับเพราะว่าไฮไลท์การเปลี่ยนแปลงจ่าฝูงเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ

นัดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับบุรีรัมยูไนเต็ดอันดับสอง
อันดับสิบสี่ นาทีสี่สิบครับก็หลังบุรีรำนั้น
โมงสกัดไม่ดีครับทำให้ทางริคาโดซานโต๊ด หลุดเข้าไปยิงนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ซัดไปตรงตัวของศิวรักษ์ครับ
เลือกยิงเลยนะครับจับอาจจะโดนตามเข้ามาข้างหลังนะครับ
ซัดจังหวะแรก จากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบแปดสุภโชคสารชาตินะครับ
เลี้ยงผ่านแนวรับของชัยนาธเข้าไปยิงเสียบเสาไกลครับ
เป็นประตูชัยให้กับบุรีรำนั้นเอาชนะหนึ่งศูนย์
เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนนครับเท่ากับเชียงราย
และยังมีประตูได้เสียที่ดีกว่า สี่ ลูกครับ
เกมในช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีเจ็ดสิบสองครับจากจังหวะต่อบอล
จอตรงกลางครับแล้วก็เป็นทางโรลันโดแบล็คเบิร์น
คืนมาให้กับ โชซิมายิงไปฉลับกองหลังของเชียงใหม่เข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับ
ทีมสิ่งเจ้าท่านำจากนั้นนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
กองหลังของเชียงใหม่สกัดบอลกันไม่ขาดครับไปเข้าทางเควินดีโรมรำครับ
ขึ้นมาอยู่ที่สามและยังเหลือเกมตกค้างในมืออีกหนึ่งเกมด้วยครับ
ส่วนผลอีกสองคู่นครราชศรีมาครับก็เล่นในช่วงหนีตกชั้นในช่วงท้าย
มาดีครับชนะสมุทรประการซิตี้ไปสี่ต่อหนึ่ง
แล้วก็ตราดเสมอกับประจวบไป ศูนย์ศูนย์ ครับหลังจากผ่าน ยี่สิบเจ็ด เกมเชียงรายนะครับ
ก็แต้มเท่ากับทางบุรีรำนะครับ นี่ครับบี้กันสนุกเลยนะครับ
โดยทางบุรีรำเนี่ยบวกอยู่ยี่สิบสามเชียงรายในบวกสิบเก้านะครับ
บุรีรำเนี่ยขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับเฮดเทสของของทางเชียงรายเนี่ยดีกว่านะครับ
เยือนเสมอศูนย์ศูนย์แล้วก็เย่าชนะสี่ศูนย์นะครับถ้านับในขณะนี้แต้มเท่ากันแบบนี้
นัดสุดท้ายเฮจูเฮดนะครับแชมป์จะเป็นของทางเชียงรายนะครับ
ส่วนการท่าเรือที่สามแต้มสี่สิบหกแบงคอกแต้มสี่สิบสาม
แล้วก็เมืองทองเนี่ยก็แต้มเท่ากับแบงคอกนะครับ